เรื่องของเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองในตอนนี้ก็ต้องระวังมิจฉาชีพนะคะ
คุณผู้ชมระวังให้ดีวันนี้เนี่ยมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งค่ะ
ฉวยโอกาสจากสถานการณ์โดยเฉพาะแก๊งรับจำนำรถค่ะ
เป็นเรื่องของแก๊งรับจำนำรถที่ไปก่อเหตุที่ร้อยเอ็ดนะคะแอบ
มีการเรียกเก็บดอกเบี้ยโหดแล้วก็แอบเอารถไปขายต่อ
คนที่เสียหายเขาก็ไปร้องเรียนกับตำรวจจนกระทั่งมีการสืบจับกลุ่มได้ในที่สุดในวันนี้นะคะ
นายวราวุฒิหรือแบงค์ทองศักดิ์ค่ะเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชม
ตำรวจกองปราบปรามก็สนที่กำลังนะคะไปจับกลุ่มได้นะคะ
ตามหมายจับสารจังหวัดร้อยเอ็ดในข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนและให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงิน
หรือกระทำการใดอันมีลักษณะเป็นการอำพรางในการกู้ยืมเงินนะคะ
คือเป็นการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะคะคือเรื่องนี้เขามีการร้องเรียนนะคะ
ว่ามีพฤติการหลอกลวงให้คนหลงเชื่อเอารถมาค้ำประกันกู้เงิน
แล้วก็เรียกเก็บดอกเบี้ยแพงหลังจากนั้นไม่คืนรถให้เขาด้วย
โอ้โหคนนี้ตกเป็นเหยื่อเดือดร้อนกันเยอะทีเดียวค่ะ
ตำรวจเนี่ยสืบสวนแล้วก็ไปบุคคลบ้านเป้าหมายห้าจุดด้วยกัน
แล้วตรวจยึดรถได้เยอะมากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
หกสิบเก้าคัน ไปยึดเป็นของกลางได้นะคะหกสิบเก้าคัน
มีรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันปืนอีกสองกระบอก
เอกสารการกู้ยืมเงินและจำนำรถนะคะสมุดบัญชีธนาคารอีกจำนวนนึง
ยาบ้าด้วยอีกสี่สิบแปดเมตรนะคะเนี่ยไปจับกลุ่มได้ยึดได้นะคะ
ที่ห้องพัก ร้านที่อยู่ที่ถนนวงแหวนรอบในที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
พฤติการของคนร้ายเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเขาจะเปิดเฟซบุ๊กนะคะ
ชื่อว่ารับจำนำรถร้อยเอ็ด แล้วก็มีไลน์ด้วยเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะคะ
พอประชาชนหลงเชื่อเอารถมาค้ำประกันเงินกู้ก็เรียกเก็บดอกเบี้ยร้อยละสิบต่อเดือน
แล้วก็ไม่ยอมคืนรถที่นำมาค้ำประกันด้วยนะคะประชาชนเดือดร้อน
ก็เลยเข้าร้องทุกข์กับตำรวจผู้เสียหายลายหนึ่งเนี่ย
เขาให้ข้อมูลอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะกู้ยืมเงินสี่หมื่น
ก็ไปเจอเพจนี้ค่ะก็เลยสนใจเอารถมาค้ำประกันตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ
ทันทีที่มากู้ก็ถูกหักดอกเบี้ยไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนหักไปเลยนะคะ
ได้เงินแค่สามหมื่นหกพันพอไปถ่ายรถคืนกลับไม่ได้รถค่ะ
ซ้ำร้ายนะคะเจ็บกว่านั้นก็คือเขาไปเจอรถตัวเองคุณนัทพงศ์
ถูกโพสต์ขายในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สูงกว่าราคาที่จำนำไว้อีกนะคะ
เนี่ยค่ะตำรวจก็สอบสวนนายวราวุธให้การรับสารภาพบอกว่าเขาเปิดจริงๆนะคะ
เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ารับจำนำรถร้อยเอ็ดต้องการปล่อยเงินกู้นะคะ
เนี่ยค่ะหลังจากได้รถมาจากผู้เสียหายแล้วเอาไปชำแหละชิ้นส่วนนะคะ
เนี่ยค่ะรถที่ได้มาจากการรับจำนำก็จะไปพักไว้ที่บ้านพักและโกดังนะคะ
หลังจากนั้นเอาออกมาขายตามเพจเฟซบุ๊กต่างทำมาแล้วสองปีค่ะ
ตำรวจก็นำตัวส่งสพเมืองร้อยเอ็ดเพื่อที่จะดำเนินคดี
แล้วก็ขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ